เห็นจุดชมวิวแบบนี้สวยงามสดชื่นที่สุดเลยค่ะ อรุณสวัสดิ์นะคะ
ที่สามารถรายงานสภาพอากาศได้ทราบในรู้ก่อนร้อนหนาวแล้วค่ะใครอยากจะไปท่องเที่ยวชมวิวแบบนี้แนะนำว่าให้รีบไปในช่วงเช้านะคะ
โปรดติดตามตอนต่อไป

ชมวิวทะเลหมอกไอ
เวงเบตงยาลานี้นะคะถือว่า

ตารอด้วยอาวรณ์